คุณทักษิณที่บอกว่าจะกลับประเทศไทยสิบสิงหาคมเนี่ย
เมื่อวานพี่เสกโลโซร้องเพลงให้เลยบอกนานเท่าไหร่ก็รอ
อาจารย์ในมุมมองเชื่อว่า เอาว่าจะกลับก่อน
คิดว่าคุณทักษิณถึงเวลาจะกลับไหมฮะอาจารย์สมชายก่อนก็แล้วกัน
ครับคือท่านเคยพูดว่าจะกลับหลายครั้งหลายรอบนะครับ
ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งซึ่งค่อนข้างจะหนักแน่นที่สุด นะครับครับ
แล้วก็หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะกลับจริงนะครับ
แต่ว่าถ้าถามผมส่วนตัวในการวิเคราะห์เนี่ย
ผมว่าท่านยังรอดู รอดูสองเหตุการณ์
เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือวันที่สามนะครับ
ว่าสารรัฐมนุนจะวินิจฉัยอย่างไรในเรื่องของการประเด็นที่ว่า
จะให้มีการเลื่อนการเลือกนายกออกไปก่อนหรือเปล่า

ถ้าศาลรับความร้องแล้วก็บอกว่าเลื่อนการเลือกนายกออกไปเนี่ย
ก็เท่ากับวันที่สี่ยังไม่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีนะ

เหตุการณ์ที่สองก็คือว่าสมมุติว่าเอาละวันที่สามศาลยกคำร้อง
ศาลบอกว่าไอ้ที่ร้องมานี้ไม่เกี่ยวนะครับ

ก็เท่ากับวันที่สี่จะมีการเดินหน้าในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ผมก็คิดว่าการผลของการเลือกที่เกิดขึ้นวันดังกล่าวเนี่ย
ก็น่าจะมีผลต่อการตัดสินใจว่าท่านจะกลับมาในวันที่สิบหรือไม่
นั่นก็คือว่าถ้าเลือกออกมาแล้วได้เป็นเพื่อไทย

ผมว่าการกลับมากลับมาด้วยความสบายใจ
เพราะอย่างในที่สุดเนี่ยก็เคยเป็นพักที่ท่านมีความเกี่ยวข้องผูกพันอยู่

แล้วก็คิดว่าการที่กลับมาในจังหวะเวลาที่มีรัฐบาลที่มีนายกเป็นเพื่อไทยนั้นเนี่ย

อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าสมมตินะวันที่สี่ยังเลือกนายกไม่ได้อีกหรือเลือกแล้วยังไม่ได้คนหรือเลือกได้ใครก็ไม่รู้ขึ้น
เป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมว่าท่านคิดหนักนะนะฮะวันที่สิบเนี่ยก็อาจจะเป็นวันที่เลื่อนออกไปอีกได้นะครับผมผมมองเงื่อนไขแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าคุณ
อาจจะต้องรอดูว่าไอ้สิ่งต่างที่พูดกันคุยกันหรือดีลกัน
มันเป็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรมในการโหวตเลือกนายกวันที่สี่หรือเปล่า

ใช่ครับ แต่ที่ต้องเร่งพูดออกมาเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ที่บอกว่าจะต้องเปิดออกมาเลยว่าวันที่สิบจะกลับมาเนี่ย
การเร่งดังกล่าวเนี่ยผมใช้คำว่าเพื่อการเร่งสถานการณ์
คือเหมือนกับว่าถ้าหากว่าไม่บอกว่ากลับวันที่สิบเนี่ย
เดี๋ยวก็ยังเฉยกันอยู่แล้วไม่คิดไม่ทำอะไรสักทีนึง

แต่ถ้าบอกกลับวันที่สิบเนี่ยมันเป็นการบังคับทุกฝ่ายครับ
ว่าจะต้องคุยกันให้จบนะเพื่อไทยเองก็ต้องคิดครับว่า
เออท่านจะเอาอย่างไร พรรคเพื่อไทยจะเอาอย่างไรครับ
จะเรียกเออจะยังยังอยู่กับแปดพรรคโดยมีพรรคอื่นมาร่วมอีกสักพรรคสองพรรค
นะนี่คือแนวทางที่หนึ่งหรืออย่างที่สองก็คือ ไม่เอาก้าวไกลเลย
สลัดมือจากก้าวไกลเลยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จับมือใหม่ขึ้นมา
นะฮะจะอยู่ขั้วไหนไม่รู้ ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องเร่งตัดสินใจ ครับ
ก่อนวันที่สี่ อืมอาจารย์ปริญญาแล้วฮะมองยังไงฮะ
ถือ นะครับมากกว่าทุกครั้งพอดีผมเห็นสื่อไปนับนะว่าคุณ

วัฒน์ประกาศหรือเปล่าต้องรอดูนะแต่ว่า คุณแพทองธารยังไงก็เป็นอันดับสองอะ ดังนั้นเนี่ยการที่เอาว่าที่นายกนะครับมาประกาศอะไรซึ่งไม่จริงเนี่ยก็จะเสียเครดิตกับ กับว่าที่นายกซึ่งเป็นลูกสาวตัวเองได้ คนก็เลยให้น้ำหนักมากแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเหมือนอาจารย์สมชัยนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ว่าวันที่สิบจะกลับมาแน่ อันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า คุณทักษิณคงรอดูอะนะครับว่ามีรัฐบาลใหม่เรียบร้อยไหม
ถามว่ารัฐบาลใหม่สำคัญยังไงครับ
คือคนเนี่ยชอบไปไปพูดว่าเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเป็นเรื่องพระราชอำนาจ ครับ
ทีนี้ผมเนี่ยก็เรียนว่าคนที่ให้ความเห็นแบบนี้ต้องพึงระมัดระวัง
นะครับเราเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับ ครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยก็บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับที่มาตรา สองร้อย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นคนทูลเกล้าครับ ครับ
ให้ไปขอกับพัศดีกับเรือนจำนะครับก็ต้องมาที่
ต้องต้องมีความ คนรับผิดชอบเนี่ยคือรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ต้องมีถวาย ทีนี้ผมถามว่าถ้าหากว่านายก

คือสถานการณ์ตอนนี้ อันที่หนึ่งครับที่มันแน่นอนแล้ว
ทุกสูตรครับ ที่คุณภาคภูมิอุตส่าห์เตรียมเครื่องคิดเลขมาให้เราสามคนเนี่ยนะฮะ
มากดกันเนี่ยจะสูตรไหนก็แล้วแต่เนี่ย

อยู่ในเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวตั้งอยู่แล้วคุณอุ๋ย
มีสูตรไหนบ้างที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีเลย

พื่อไทยเป็นตัวตั้งอยู่ที่ว่า องค์ประกอบต่างๆเนี่ย เออ

เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแน่นอน นะครับ
อันที่สองครับแล้วนายกอะเป็นของเพื่อไทยไหม ผมว่า

ถ้ามันจะไหลไปหาพลเอกประวิตรมันไปถึงไหม
บางคนก็บอกถ้าไม่ใช่บิ๊กป้อมคุณทักษิณก็ไม่ได้กลับบ้าน

หน้านั้นอยู่ในการที่เป็นดิวลลับอะไรก็แล้วแต่

ถ้าหากคุณทักษิณกลับมาโดยที่พลเอกประวิตรเป็นนายกเนี่ย

มันแปลว่าดีลลับเป็นเรื่องจริง นะครับ
แล้วดังนั้นไอ้ สิ่งที่เราหรือผู้คนที่เข้าไปเลือกตั้งกัน
แล้วก็ตอบว่าเลือกตั้งให้เราไปเลือกตั้งทำไม
แล้วก็ต่อว่าสวอยู่เนี่ย
แล้วก็เริ่มต่อว่าเพื่อไทย นะครับ
พอพลเอกประวิตรเป็นนายกพับเนี่ยนะครับ
ทุกสิ่งอย่างมันจะมาลง ที่เพื่อไทยและคุณทักษิณนะครับ

เราต้องเข้าใจนะครับว่าพลเอกประวิตรเนี่ย
ท่านจะเป็นนายกได้ด้วยเหตุข้อเดียวนะครับ ครับ
คือเพื่อไทยยกมือให้
ไม่งั้นเสียงไม่พอ ไม่พอ ผมถามว่าฝั่งสามหนึ่งสองเนี่ย ใครจะไปยกมือให้ล่ะ

พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก